กรณีของบังเดชานายเดชาพยักษะวัยหกสิบห้าปี
เจ้าของบ้านเก่าที่ไม่ยอมย้ายออกจากบ้าน
พอเจ้าของใหม่ที่เขาไปซื้อบ้านมาได้จากกรมบังคับคดี
ทวงถามอยู่เป็นปีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอไปทวงถามเมื่อสองวันก่อน
ถูกยิงเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้นะฮะ นายเดชานะครับตำรวจกำลัง ค่ะ
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี คือวันนี้เนี่ยนายเดชานี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ ที่ยอมเอ่ยปาก ขอโทษแล้วก็ รับผิด นะฮะ ก่อนหน้านี้จะอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมบ้าง ถูกกดดันบ้าง อืม ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเขาบอกกับผู้สื่อข่าวก่อนจะขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลเนี่ยนะฮะ
บอกขอโทษผู้ตายเพราะว่าเขาเนี่ยทำไปเนื่องจากอารมณ์ชั่ววูบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนไปหมดแล้ว
พร้อมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ทำลงไป
ครับผมใช่ อ๋อโอเคครับ ขอโทษผมเสียใจจริงครับผม มันแค่วิบเดียวอะครับ ชีวิตผมมันก็พลิกผันเปลี่ยนไปแล้ว อืม มันแค่วิบเดียว อืม เราก็ ยอม ยอมรับนะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น อืม ผมถึงเปิดบ้านไงฮะ ผมถึงจะออกมามอบตัวไงครับ
ยอมรับชะตากรรมของผม ผมทำผิดผมก็รู้
ฝากขอโทษจริงนะครับ
คือบอกชีวิตเปลี่ยนไปแล้วยอมรับในชะตากรรม

ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราไปที่วัดหนองโพรงจังหวัดปราจินบุรีนะครับ
เป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของ คุณกมลพรวัยห้าสิบสองปี
ที่ถูกนายเดชายิงเสียชีวิตได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะครับ
แม่บอกว่า ก่อนที่ลูกสาวจะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย

มันมีนกเอี่ยงตัวใหญ่บินไปชนกระจกห้องนอนของลูกสาว

ใช่ครับแล้วก็ร่วงลงพื้นแล้วบินไปเกาะลูกกรงข้างบ้าน
ผ่านไปสองชั่วโมง มีโทรศัพท์มาหาบอกลูกถูกยิง
ก็เลยไม่รู้ว่านั่นจะเป็นลูกสาวมาหรือเปล่า

ก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยอันนี้ความเชื่อของแม่เขานะความเชื่อของแม่เขานะฮะว่าจะเป็น
วิญญาณของลูกมา สื่อสารอะไรยังไงผ่านนกเอี่ยงหรือเปล่านี่นะฮะ สื่อสาร
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่บอกว่าช่วงตีสองตีสามได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น
อยู่ข้างโรงศพของลูกสาวที่วัด ก็เลยลุกขึ้นมาจุดทูปเพราะแม่เนี่ยนอนเฝ้าศพลูกอยู่
แล้วก็นั่งร้องไห้ นะเพราะคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณลูกสาวเนี่ยมาหาแม่ก็ได้
ตอนนี้ถ้าลูกสาวรับรู้ได้ แม่บอกว่าอยากจะบอกว่าขอให้ลูกไปดี
ไปอยู่บนฟ้าบนสวรรค์ไปรับบุญซองผ้าป่าและกระถิ่น
ที่เพิ่งทำร่วมกัน ทำที่วัดแห่งนี้นี่แหละลูกตั้งตั้งใจทำบุญให้วัดนี่นะฮะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าต้องใช้วัดเนี่ย มาตั้งสวดศพลูก
ร้องไห้เสียงดังสะอื้นโหยหวนเลยแม่ คนเขาหลับหมดแล้วเราตีสาม
ตีสองไม่มีใครมาหรอก
ยายก็ลุกขึ้นมานั่งตรงนี้ยายก็เลยมาร้องไห้กับลูก
เลยมาจุดทูปว่าลูกเอ้ยแม่ดีแล้วนะลูกมาหาแม่นะ
ยายก็มา เสียงลูกฉันจริงๆต้องมาแน่เนี่ยร้องอยู่ตรงนี้แหละ

จ้าลูกเอ้ยไปดีแสนสุขนะลูกนะขึ้นฟ้าสวรรค์ลูก
ทำบุญทองพระป่ากระถิ่นที่ไหนขอให้ลูกไปเอาส่วนบุญที่นั่น
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกแม่จะทำอยู่งานนี้แหละจะดูแลเอง

ขณะที่น้องสาวของทางคุณกมลพรนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ
เรื่องที่นายเดชาวันนี้เนี่ยได้กล่าวขอโทษมายังครอบครัว
คือทางน้องสาวบอกว่าครอบครัวไม่รับคำขอโทษทุกกรณีนะครับ
ไม่ต้องคิดจะมากราบขอเข้ามาศพด้วยไม่ให้อภัยไม่อโหสิกรรม
ขอให้นายเดชาได้รับกรรมอย่างหนัก ถ้าเป็นไปได้ขอให้ตายในคุกไปเลย
เพราะการกระทำของเขามันโหดร้ายมาก ทางครอบครัวเชื่อว่านายเดชา
ต้องวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะยิงพี่สาวของเธอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ของเธอเนี่ยพยายามเจรจาอยู่หลายรอบเจรจาเป็นปีนะฮะ
ไม่เคยมีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเชื่อว่าวันเกิดเหตุนายเดชาเนี่ย

จงใจ เขาไม่ได้บันดาลโทสะเขาจงใจเขาวางแผน เขาเป็นคนที่จิตใจเหี้ยม มันเลยไม่มีการที่จะอโหสิกรรมรับไม่ได้ไม่มีใครอโหสิกรรมให้
ยิ่งในคนในครอบครัวยิ่งรับไม่ได้ยิ่งไม่มีการอโหสิกรรม
มาขอโทษก็ไม่รับ อยากให้ เป็นเวรกรรมอย่างนั้น
อยากให้เขารับผลกรรมของเขาตายในคุกยิ่งดี
ตายไวด้วยนะฝากบอกเขาด้วย
สำหรับศพของคุณกมลพรนะครับจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพสิบเอ็ดคืนนะครับ
ปนกิจวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะฮะ